ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเพื่อปากท้องของลูกหลาน
ครอบครัวจึงออกเดินทางจากบ้านเกิดมา
หวังเพียงให้พอมีพอกินครบสามมื้อ
แต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเอาไว้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
ป่านนี้จะเป็นอย่างไร
จากมาไกล แสนนาน
คิดถึง คิดถึงบ้าน
จากมาตั้งนานเมื่อไรจะได้

อยู่ที่โรงเชือดเป็ดเป็นบ้านพักคนงาน
ครอบครัวฉันมีอยู่ห้าคน

แล้วก็มีหลานสามคน

เพราะว่าพ่อกับแม่ผมเลิกกันตั้งแต่อยู่ป๓
ตอนที่อยู่สุรินทร์ยายกับตา
ทำมาหากินแบบชาวนาทั่วไปครับ
ฉันกับแฟนฉันลงมาทำงานที่กรุงเทพ

เราก็อบพยพมาทำงานที่นครปฐม

ตากับยายก็มาเป็นคนงานโรงเชือดเป็ด
เขาก็จะทำตั้งแต่เช้านะครับ

ผมมาทำงานที่นครปฐมลงเชือดเป็ด

ฉันก็มีหน้าที่
ล้วงเป็ดน่ะเอาไส้เอาเครื่องในนั่นน่ะออก
จากนั้นก็มัดแล้วก็เก็บใส่ถัง
เวลาที่ผมไม่ได้ไปโรงเรียนหรือวันหยุด
ผมก็จะไปช่วยตากับยายที่โรงเชือดเป็ดครับ
ช่วยถอนขนเป็ดช่วยเก็บช่วยล้าง
เวลาที่ผมไปช่วยตากับยายที่โรงเชือดเป็ดเนี่ย
บางทีมันก็ไม่ไหวครับ

ผมเป็นโรคประจำตัวก็คือโรคหอบหืด

หายใจไม่ค่อยทัน หายใจไม่ออก หน้ามืด
ยายก็ให้หลานเลิกทำไม่ให้ทำ
กลัวเขาเป็นมากเป็นเยอะ
ถ้าวันไหนโรงเชือดเป็ดมันไม่มีงานให้ทำ
ตากับยายผมก็จะไปรับจ้างตัดผักบุ้งครับ
ก็จะไปตั้งแต่ตีสามตีสี่ครับ
ผมก็จะออกไปช่วยตากับยายด้วยครับ

เวลาไปตัดผักบุ้งมันลำบากตอนลุยน้ำลุยโครน
โคนมันลึกเดินยากจนลากขาไป
บางทีอาจจะมีเศษแก้วเศษหินอะไรพวกนี้
อาจจะบาดเราได้ครับ
ตากับยายเขาทำงานอะไรผมก็จะช่วยด้วยครับ
ไปตัดผักบุ้งผมก็ไปครับ
หลังจากนั้นเราก็ไปหาหอยมั่งหาปลามั่งตามคลอง
บางทีก็สามวันไปส่งทีนึงที่ตลาดนครปฐม
ผมกับพี่ม่องก็จะช่วยขนหอยมาครับ

เขาก็ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูผมครับ
อยากช่วยแบ่งเบาภาระเขาบ้างครับ

สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงครับ
ก็มีปัญหาเรื่องเข่านี่แหละ
อายุมันเยอะแล้วเขาก็เสื่อมสองข้าง

บางทีมันเป็นมันก็จะลุกไม่ได้เลย

ปวดมากเลยแต่ต้องทน
ปวดจนบางทีน้ำตาไหล
แฟนต้องได้ลากพยุงขึ้นไปขึ้นรถไปหาหมอ
ไปทำงานไม่ได้เป็นอาทิตย์เลยครับ
ผมก็ช่วยทำกับข้าวให้เขากิน

ตอนที่เดินไม่ได้เนี่ยคิดมากร้องไห้ทุกวัน
กลัวทำงานไม่ได้กลัวพิการแล้วหลานเราจะไม่ได้กินไง
กลัวแบบจะมาพิการให้เขาดูแลอีก
ส่วนตาก็สุขภาพไม่ค่อยดีเหมือนกันครับ
เขาก็เป็นความดันสูง
เวลาไปทำงานหนักถูกแดดร้อน

บางทีตาไปตัดผักบุ้งแล้วก็อากาศมันร้อนมากครับ
ตาก็เป็นลมล้มลงไปเลยครับ
ไปวัดความดัน ขึ้นสองร้อยกว่า ยาย

ถ้าผมเป็นอะไรไปครอบครัวอยู่ข้างหลังก็จะจะเป็นยังไง
ก็เคยบอกว่าถ้าไม่ไหวก็หยุดก่อนไม่ให้เขาไป
เขาก็ไม่ฟังเราเขาก็ไปกลัวหลานไม่ได้กิน

ผมก็สงสารตายายมากครับ
เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กแล้วจนตอนนี้แก่แล้ว
ยังต้องมาทำงานเหนื่อยเอาเงินให้เราไปเรียนอีก
รู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระครับ
น้องม่อนเขาเรียนเก่งก็เป็นห่วงเพราะว่ายายไม่มีเงินส่ง
ตอนนี้ก็ติดค่าเทอมโรงเรียนไว้สองเทอมแล้ว

เริ่มจะไม่อยากเรียนแล้วเราก็อยากจะไปทำงานบ้าง
เราก็อยากช่วยเขาบ้าง ไม่อยากเป็นภาระ
เขาสงสารยายเขาจะไม่เรียนหนังสือ
เขาก็จะออกไปทำงานเขาก็บอกอย่างนี้
ถ้าหากมีเงินสักก้อนหนึ่งก็อยากจะพาตากับยาย
น้องกลับไปที่บ้านที่สุรินทร์เนี่ยเปิดร้านขายของเล็ก
ถ้าได้กลับบ้านเนี่ยไปค้าขายลงทุนชีวิตคงจะดีขึ้นกว่านี้
ถ้าผมมีเงินที่จะได้เรียนต่อครับผมก็จะเรียนเป็นครู
เราก็จะมีรายได้มั่นคง เป็นข้าราชการมีสวัสดิการ
สามารถช่วยเหลือยายได้ครับ
ตอนผมอยู่ที่สุรินทร์ผมก็มีความสุขดีครับ
อยู่ที่นี่มันแออัดครับแคบ ผมคิดถึงบ้านที่สุรินทร์ครับ
ในค่าท่ี

สวัสดีครับตายายสวัสดีครับ
ม่อน หนูมาอยู่กับตายายได้ยังไงอะ ครับ
ตอนแรกผมอยู่กับแม่ที่กรุงเทพครับ
แม่เขา เขาร่างกายไม่แข็งแรงเขาก็ตกงานครับ

เขาก็ขอให้เรามาอยู่กับยายครับ

มาอยู่ตั้งแต่ประมาณป หก ครับ สิบสอง ขวบ
ตอนที่อยู่ที่สุรินทร์เป็นไงบ้างลูก

ก็ใช้ชีวิตเป็นเด็กบ้านนอกครับ
ตอนเช้าก็ตื่นมากินข้าว ออกไปโรงเรียน
ตอนเย็นกลับมาช่วยตากับยาย
วันหยุดเราก็ได้ไปเล่นข้างนอก
เหมือนกับเด็กเล่นแถวชนบท
แล้วก็มีความสุขมากบรรยากาศก็ดีมากเลยครับ
ไข่ตุ๋นล่ะลูกคิดถึงสุรินเหรอลูกเหรอ

ซึ่งมันสบายมากครับ
มันไม่ต้องมาลำบากเหมือนที่นี่ครับ

อากาศก็เย็นสบายดีครับ

สุรินทร์ก็คือแบบมันคือบ้านเกิดเรา
ทำไมถึงต้องตัดสินใจพาลูกหลานย้ายเข้ามาในกรุงเทพกันล่ะครับ
ก็เหมือนว่ามันไม่พอใช้จ่าย
แบบไม่พอก็อยากมาหาเงิน
เห็นเขามาหากันได้ก็อยากมา
ก็เลยปรึกษากันกับแฟน
ก็เลยชวนกันลงมาหาเผื่อได้เงินสักก้อน
ไปอยู่กรุงเทพประมาณสามปี

ก็ว่างานมันก็มีมั่งไม่มีมั่ง
ไปแบบไม่ได้มีเงินเดือน
ไปแบบรับเหมารับจ้างเย็บผ้า
สมมุติว่าลูกสาวเขาเย็บนี่ก็ไปตัดที่ได้
แฟนก็ไปรีดผ้า

เพื่อนเขาก็ชวนมาเขาเคยทำโรงเป็ดมาเขาว่า

ทุกคนก็เลยตัดสินใจว่าไปอยู่ที่โรงเชือดเป็ด
ครับ สิบกว่าปีแล้วที่ลุงเป็นอะ

เมื่อก่อนมันก็เหมือนพอจะใช้ได้วันละสองร้อย

ได้วันละร้อยกว่าบาทบางทีก็ได้แปดสิบ
มันเขาไม่สั่งก็มีน้อยก็มาเฉลี่ยกัน

ลงหาหอย หอยเชอรี่เป็นหอย
ต้องทำให้เขาไหมหรือว่าส่งทั้งตัว
เอาขึ้นมาทำมาลวกแล้วก็แกะออก

สูงสุดก็ สี่ร้อย กว่าบาทถึง ห้าร้อย
ก็ให้ค่ารถเข้าไปร้อยหนึ่ง
อย่างเงี้ยเขาไปส่งให้บางทีก็ร้อยยี่

แต่ว่าพักนี้ตลาดเขาปิดเขาไม่รับ
พักนี้ไม่ได้หามานานแล้ว
ก็เลยต้องตัดสินใจไปทำอีกหนึ่งอาชีพก็คือตัดผักบุ้ง

ไปตีสองเลิกบ่ายสองโมงก็มี
บ่ายโมงก็มีก็กรัมละสองบาท
บางทีบางวันไม่มีเงินสักบาท
ก็ไปเบิกตังค์ที่เขามาก่อน

เขาก็ช่วย

เห็นบอกก็ไปรับจงรับจ้างอะไรบ้างเล็กน้อยเหรอลูก
ผมเคยออกไปทำงานแถวบ้านครับ
เป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้ครับ

เขาก็ขายของไม่ได้

เขาไม่มีเงินที่จะให้เรา
จริงเงินตรงจำนวนนี้ที่หนูไปทำ
ก็กะว่าจะแบ่งเบาภาระของบ้านเหรอลูก
ใช่ครับ ผมจะเอาไปจ่ายค่าเทอมของผมเองครับ

อีกปีเดียวก็จะจบแล้ว
แต่เห็นบอกว่าม่อนอยากออกจากโรงเรียน

ผมติดตังค่าเทอมไว้อยู่ครับ
ยายก็ไม่มีเงินที่จะจ่าย
ผมไม่อยากให้เขาทำงานครับ

ผมสงสารเขา เขาแก่แล้วเขาควรจะได้พัก
ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระ
เลยอยากออกจากโรงเรียนมาทำงานครับ
ติดโรงเรียนมากี่ปีกี่เทอมแล้วเนี่ย

เทอมละประมาณพันกว่าบาทครับ
ตอนนี้ก็สองพันกว่าแล้วครับ
แล้วทางโรงเรียนเขาได้ทวงไหมลูกม่อน
เขาก็คุยกับเราอยู่ครับ
แต่ว่าผมก็สนิทกับคุณครูครับ

ส่วนใหญ่ผมเอาทุนไปจ่ายค่าเทอมครับ
แต่ปีนี้ผมไม่ได้ทุนครับ
เขาเดินมาปรึกษาเหรอยายเหรอ?

เขาบอกเขาจะไม่เรียนแล้วนะเขาว่าอย่างนี้
เขาจะออกจากโรงเรียนมาทำงานช่วยแม่
เขาบอกเขาไม่เรียกยายหรอกเขาจะเรียกแม่

ทันไม่ทันยายก็ต้องสู้อย่างนี้อยากให้หลานเรียน
บางทีก็แอบร้องไห้สงสารเขา

ไม่เคยทำให้ยายเสียใจ
แล้วสุดท้ายม่อนตัดสินใจยังไงลูก

แต่ว่าปิดเทอมผมก็จะหางานทำครับ

ก็เป็นห่วงสุขภาพร่างกายเขาแหละครับ
เขาแก่แล้วครับโรคประจำตัวเขาก็มี

ผมกลัวเขาจะเป็นอะไรไปก่อน

ม่อนมีอะไรอยากจะบอกกับคุณตาคุณยาย

อยู่กับลูกกับหลานไปด้นๆด้วย

จะเป็นเด็กเก
จะได้ดูแลน้องพ่อแม่และตายายเนอะ

คนตายายก็ไม่แข็งแรงอีกเหมือนกันใช่ไหมครับเห็นบอก
เข่าไม่ดีเข่าเสื่อม จ้ะ เข่าเสื่อม
เป็นหลายปีแล้วแบบเดินอย่างนี้มันจะปวดมันจะออกร้อนออกแสบ
เหมือนมีอะไรจิ้มแทงอยู่เหมือนมันใส่น้อง
ไปหาหมอหมอให้ยามายาแก้เข่าเสื่อมน้ำเลี้ยงเข่ามันแห้ง
บางทีเดินไปมันพลิกล็อกเหมือนมันออกจากล็อก
ก็ล้มมานอนเป็นอาทิตย์น่ะ
แต่ระหว่างที่นอนเห็นบ่นในภาพชีวิตนะครับ

กลัวจะเดินไม่ได้เหรอยาย
คิดเยอะนอนน้ำตาไหลทุกคืน
ถ้าเกิดเราเป็นอะไรเนี่ยแย่แน่เลยก็เลยว่าอย่างนี้

นอนน้ำตาไหลคิดไปทั่ว
พอหลานขึ้นมามานั่งมาบีบมานวด
แล้วก็มีเออพลังขึ้นมาว่า

ตายแน่เลยหลานเรามันจะอยู่กับใคร

ตาคงหาไม่ไหวคนเดียว

มองเห็นหลานก็มีพลังขึ้นมาต่อสู้

ไม่คิดจะอยากตายแล้วก็หาได้

ตาก็เหมือนกันตาก็ไม่แข็งแรงอีกเหมือนกัน

ยาอย่าให้ขาดนะความดันไม่ได้นะ

เพราะว่าวันนั้นตาวูบเหรอลูก
คือมันเป็นยังไงตาอาการวันนั้นนะครับ

ตาแล้วจากวันที่วูบวันนั้นนะครับ

คือร่างกายมันมันเป็นปกติเหมือนเมื่อก่อนไหม

เดี๋ยวนี้ร่างกายไม่ปกติเหมือนเมื่อก่อน
ทำงานก็ไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน
ทำนิดหน่อยก็เมื่อยอ่อนแรง
ไม่แข็งแรงนี่นะแต่ตาก็พยายามฝืนนะฮะ
กลางค่ำกลางคืนแอบออกไปงมหอย

ยายเขาหายไปจากที่นอนเหรอครับหรือว่ายังไง?
พอตื่นขึ้นมาก็ว่าตาไปไหน
นึกว่าเข้าห้องน้ำก็ไม่ไม่มี
ก็เดินไปดูแถวบ่อเห็นเขาลงอยู่นู้น
เห็นแต่นั่นน่ะลงอยู่กลางบ่อนั่นน่ะ

ก็บอกว่าเมื่อวานนี้บ่นว่าไม่ไหว
แล้วไปลงทำไมเดี๋ยวตายไม่มีใครเห็นนะ

กลางคืนแล้วดึกแค่ไหนยาย
ดึกแล้วล่ะจะสว่างแล้วเหรอมั้ง

กลางคืนหัวหอยมันจะขึ้น
ยายกลัวเขาไปเป็นลมเป็นแรงในน้ำตอนกลางคืนไหม

ก็บอกว่าเออถ้าไปก็ไปด้วยกันก็ได้
เขาว่าอย่างนี้ถ้าแต่คนเดียวไม่ให้เขาไป

แบบเหมือนไปอะไรเราก็จะไปด้วยกันไง
พอเป็นอะไรเขาจะได้ช่วยกันทันอย่างนี้

เขาบอกว่ากลัวเดี๋ยวหลานไม่มีกิน

ตุ๋นหนูช่วยตากับยายทำอะไรบ้างลูก

เช่นล้างจานช่วยพี่ม่อนตักผ้าอะไรอย่างนี้ครับ
เห็นตากับยายทำงานหนักหนูสงสารตากับยายเหรอลูก
ครับเขาแก่แล้วครับโรคประจำตัวเขาก็มีครับ
ว่าเขาจะเป็นอะไรไปแล้วเราจะอยู่ยังไงครับ
ห่วงใครมากกว่ากันสองคนนี้

ห่วงเท่ากันเดี๋ยวจะน้อยใจ
แล้วถ้าวันนี้หนูมาต่อชีวิตเนี่ยลูกถ้าได้ทุนไปหนูจะนำทุนไปต่อชีวิตอะไรลูก
อยากจะกลับไปที่บ้านครับ
ขายของ ขายปลา ขาย อะไรนู่นนี่นั่นครับ ทำสวนไป
ตากับยายก็อยากกลับบ้านใช่ไหมครับ

เพราะว่าถ้าอยู่แล้วอะครับมันไม่มีรายได้หรือว่ามันเจ็บตัวอย่างนี้
กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัวเราอย่างน้อยเนี่ย
ยังได้อยู่ใกล้ชิดกันเป็นครอบครัวของเรา

ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่ออีกกี่ร้อยลิตร
ตากับยายก็พร้อมที่จะสู้เพื่อหลาน
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องม่อนจากจังหวัดนครปฐม
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของน้องม่อนจากจังหวัดนครปฐม
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สี่คนสี่ข้อถ้าไม่พลาดในวันนี้นะฮะถูกทุกข้อนะครับ
ล้านบาทได้กลับบ้านแน่นอนนะครับ
ขอให้โชคดีและสมาธิดีนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องม่อนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
่อนคำถามมีด้วยกัน๕เรื่องนะลูกนะ

ในห้าเรื่องนี้ม่อนมั่นใจเรื่องไหน

แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

ดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
หอยเชอรี่เรื่องที่สองจังหวัดนครปฐม เรื่องที่สามเฉลิมพลมาราคำเรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าฟุตบอล

ก็เป็นทีมที่ไม่เหมือนใครครับ
ไข่ตุ๋นครับ ครับ ไข่ตุ๋นเหรอ อ๋อพี่กับน้องก็จะเชียร์คนละทีม

พอที่จะเห็นตราสัญลักษณ์ของสโมสรนี้บ้างไหมลูก

เรือใบและดอกกุหลาบสีแดงนะครับ

คำถามเกี่ยวกับตราสัญลักษณ์ของสโมสรนี่แหละครับหนู

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งสี่ผืน
ตัวเลือกที่สองห้าผืน
ตัวเลือกที่สามหกผืน
และตัวเลือกที่สี่เจ็ดผืน
เคยเห็นสัญลักษณ์มันผ่านจากตารางแข่งครับ
ผมก็ไม่ค่อยได้สังเกตว่าในโลโก้มีอะไรบ้างครับ

ขอตอบตัวเลือกที่หนึ่งครับสี่ผืน
ตัวเลือกที่หนึ่งสี่ผืนครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ

่อนยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้ไข่ตุ๋นขึ้นมาตอบ

นั่นก็คือเรื่องหอยเชอรี่ เรื่องจังหวัด
เรื่องเฉลิมพลมาลาคำเรื่องบ้านของเรา
ครับ ก็น่าจะมีช้อยนี้ครับที่เขาน่าจะตอบได้ ไข่ตุ๋นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
บ้านหลังนี้ไข่ตุ๋นอยู่มา

นี่คือห้องนอนของใครเนี่ยลูก
ของยายกับตาแล้วก็ผมครับ

ตรงที่เป็นพยางเนี่ยรูปการ์ตูนด้านซ้ายนั่นคือที่นอนของใคร

มีตัวการ์ตูนสัตว์เพียบเลยใช่ไหมลูกในนั้นน่ะ

อยากให้ดูวัวที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์อะตอนนี้วัวตัวนี้ถือลูกโป่งไว้ด้วยเห็นไหมลูก

ตรงจุดที่เราเบลอเอาไว้ เคยนอนนอนไปแล้วนับเล่นเล่นบ้างไหม

เพราะคำถามอยู่ตรงลูกโป่งครับ ครับ พร้อมไหม

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วัวตัวนี้ถือลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูก
ตัวเลือกที่หนึ่งห้าลูก
ตัวเลือกที่สองหกลูก

และตัวเลือกที่สี่แปดลูก

ผมจำไม่ค่อยได้ครับว่าวัวถือลูกโป่งสีอะไรบ้างครับ

แต่ผมจะพยายามตอบให้ถูกครับ
ขอตอบข้อหนึ่งครับห้าลูกครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งห้าลูกครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังจากที่ตอบครบสี่ข้อนะลูกนะ

ตุ๋นยังไม่หมดหน้าที่ลูกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ยายนุ่นนะฮะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ยายนุ่น

หอยเชอรี่จังหวัดนครปฐมและเฉลิมพลมาลาคำ
ขอเลือกหอยเชอรี่ให้ยายครับ
หอยเชอรี่นะครับขอให้โชคดีนะ
ขอเชิญยายนุ่นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยาย ช่วงที่ไปงมหอยไปงมทิ้งได้เยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะประมาณสิบโลก็ถ้ามาแงะออกก็ได้ประมาณสองโลกว่าหรืออะไรเนี่ย
โอ้โหมันหายไปแบบค่อนเลยนะ

ยายคล่องตาก็คล่องเหมือนกัน
เอาล่ะยายจ๋าเรื่องหอยเชอรี่นะพร้อมไหมครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แกะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมนี่คือตัวอย่างนะครับ
ตัวมันใหญ่มากอะเนี่ยถ้วยหนึ่งก็จะประมาณสามตัวนะยายนะ

ขอเชิญคุณตามาเป็นผู้ช่วยครับ
และกติกาคือแกะหอยเชอรี่จำนวนสิบแปดถ้วย
ถ้วยละสามตัวภายในเวลาสามนาที

ปกติยายจะแกะหอยวันหนึ่งวันละยี่สิบโลบางวันก็สิบห้าโล
แกะกับตากับหลานกันสามคน
โจทย์ข้อนี้ไม่ยาก ยายทำได้สบายอยู่แล้วจ้ะ
ไม่รอด้วยนะคลี่ถ้วยออกแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้ว

ระวังมือด้วยนะฮะเพราะมีดมันแหลมมากนะฮะ
ตีสักคนละเก้าถ้วยนะครับสิบแปดถ้วย
เดี๋ยวสองท่านนะฮะต้องยกถ้วยทั้งหมดนะครับไปเรียงเอาไว้ด้านหน้านะครับสิบแปดถ้วยนะฮะ
และตีละครั้งเพื่อหยุดเวลาด้วยนะครับ
รีบทำเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

เร็วไม่เบาเลยนะยายเก่งมาก
ตอนนี้ยายนำอยู่หนึ่งถ้วยนะฮะปลาก็ขวดมาติดติดด้วยนะครับ
ตอนนี้นะฮะโอ้โหตัวใหญ่มาก โอ้ ของยายในตอนนี้นะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วครับ
ของยายครบแล้วนะฮะเก้าถ้วยเอาไปเลี้ยงไว้แล้ว

ครบแล้วเก้าถ้วยนะครับ ไปแล้ว
พอวางครบเก้าถ้วยแล้วตีละครั้งนะฮะ อย่าเพิ่งนะฮะ
วางก่อนวางก่อนวางก่อนตี
คิดว่าทำได้ไหมยาย คิดว่าได้ค่ะ เราให้ว่าเวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้คุณตาและคุณยายสามารถทำได้นะครับ
และก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับขอให้โชคดีนะครับ ประจำที่ครับ
เหลือสมาชิกในบ้านอีกหนึ่งท่านนะฮะก็คือคุณตา ยายจะเลือกเรื่องไหนให้คุณตาขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลืออีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องจังหวัดนครปฐมและเรื่องเฉลิมพลมาลาคำ
ขอเลือกเฉลิมพลมาลาคำ เฉลิมพลมาลาคำนะครับ
ขอให้โชคดีนะฮะขอเชิญคุณตามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาจ๋า ตาติดตามผลงานของพี่เฉลิมพลมานานแค่ไหนแล้วครับ ครับ
ก็ตั้งแต่เขาดังชุดช่วงนั้นนะ แรก ๆ เลยครับ แรก ๆ เลย นะครับ
เพลงโปรดคืออะไร อดีตรักวันเข้าพรรษาพวกตามใจแม่เถิดน้อง
เพลงเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเฉลิมพลเนี่ยร้องเพลงแล้วร้องได้เป็นเจ้าพ่อแห่งภาคอีสานเลยเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ภาพยนตร์นี่แหละครับตาที่พี่เฉลิมพลเล่นก็เล่นอยู่หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นสมาธิดีนะครับถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เฉลิมพลมาลาคำไม่ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องใด ตัวเลือกที่หนึ่ง
มนต์เพลงรักกล้องโลกตัวเลือกที่สอง
มนต์เพลงนักเลงบ้านนอกตัวเลือกที่สาม
มนต์เพลงลำน้ำพองตัวเลือกที่สี่
มนต์เพลงแว่วเสียงแคน ตาไม่เคยดูหนังที่เฉลิมพลเขาแสดง

ข้อนี้เดาล้วนๆเป็นกำลังใจด้วยนะ
ข้อที่หนึ่งครับมนต์เพลงรักก้องโลก
ตัวเลือกที่หนึ่งมนต์เพลงรักกล้องโลกครับ
สี่ข้อผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้องมาเอาใจช่วยและลุ้นไปพร้อมกันว่า
ครอบครัวน้องม่อนนะครับจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่
ข้อขวาทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องม่อนนะครับ
จากจังหวัดนครปฐมว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อนะฮะ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาที
ภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ผมจะเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่อง

ฉันก็มีปัญหาเรื่องเข่านี่แหละ
อายุมันเยอะแล้วเขาก็เสื่อม

บางทีมันเป็นมันก็จะลุกไม่ได้เลย

กลัวแบบจะมาพิการให้เขาดูแลอีก

ภายในเวลาสามนาทีนะครับ

มาลุ้นกันว่ายายทำได้หรือไม่ได้ครับ

ทำได้ทำได้

เวลาที่ใช้ไปนะครับก็คือสองนาทีสิบแปดวินาทีครับ
เอาละฮะทำไปได้แล้วหนึ่งข้อครอบครัวของน้องม่อนนะครับจากนครปฐม
ได้รับทุนต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิต
เอาละข้อที่สองนะครับที่ผมจะเลือกเฉลยนะครับจากเรื่องเฉลิมพลมาลาคำครับ ผมมาทำงานที่นครปฐมโรงเชือดเป็ดสิบกว่าปีแล้วเวลาไปทำงานหนักๆถูกแดดร้อนๆจะเป็นลมจะวูบผมก็กังวลอยู่นะครับถ้าผมเป็นอะไรไปครอบครัว
อยู่ข้างหลังก็จะจะเป็นยังไง คำถามสำหรับเรื่องนี้นะก็คือเฉลิมพลมลคำไม่ได้
แสดงภาพยนตร์เรื่องใด
ข้อที่หนึ่งครับมนต์เพลงรักก้องโลก

ถูกถูกถูกถูก หนึ่ง
ล้านบาทนะฮะรออยู่ข้างหน้า
แต่พลาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวนะฮะ
ถูกถูกถูก

โอ้ย

เรื่องมนต์เพลงแว่วเสียงแคนครับ
เพราะฉะนั้นพลาดไปแล้วหนึ่งข้อนะฮะ
ครอบครัวน้องม่อนจากนครปฐมครับ
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่ห้าพันบาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

แต่ตอนนี้ยังสามารถลุ้นเงินหมื่น

เรื่องต่อไปคือเรื่องบ้านของเราครับ

ตากับยายเขาทำงานอะไรผมก็จะช่วยด้วยครับ
อยากช่วยแบ่งเบาภาระเขาบ้างครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
วัวตัวนี้ถือลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูก

ซึ่งเป็นคำตอบที่

วัวตัวนี้นะถือลูกโป่งทั้งหมดห้าลูกด้วยกัน

ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอก

เหลือจากข้อสุดท้ายถ้าถูกข้อนี้นะครับ
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะฮะ
จากเรื่องฟุตบอลครับ

ตอนนี้แก่แล้วยังต้องมาทำงานเหนื่อย

เราก็อยากช่วยเขาบ้าง

มีใบเรือกี่ผืน

มีใบเรือทั้งหมดนะฮะเจ็ดผืน
ครอบครัวของน้องม่อนจากจังหวัดนครปฐมนะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
บาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
โบนัสหลังตู้รออยู่
วันนี้เรามีสิทธิ์ไขได้สองตู้ด้วยกันนะฮะ
ม่อนนะฮะคนเดียวทั้งสองดอกเชิญประจำที่ครับลูก

ตอนนี้น้องม่อนจะเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกไหนครับ
ได้กุญแจต่อชีวิตสองดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

มาลุ้นกันนะฮะว่าโบนัสหลังตู้
หมายเลขหนึ่งจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
และตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่ง

และโบนัสหลังตู้หมายเลขสองก็คือ หนึ่งหมื่น

และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ก็คือ

ครอบครัวของน้องม่อนนะครับจากจังหวัดนครปฐมนะฮะ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ม่อนลูกได้ทุนไปสองหมื่นบาทในวันนี้หนู
จะนำไปต่อชีวิตอะไรให้กับครอบครัวก่อนได้บ้างลูก
เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันตอนนี้ครับ
ค่าเทอมก็ได้เงินไปจ่ายแล้วครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไปที่บ้านน่ะ
ตากับยายผมว่าน่าจะพอปลูกเพลิงปลูกร้านอะไรกัน

เป็นกำลังใจให้นะครับคุณตาคุณยายน้องม่อนนะ
คุณผู้ชมครับไม่มีที่ไหนสุขใจเท่ากับบ้านเรา
คำนี้นะฮะยังใช้ได้อยู่เสมอนะครับ
เรามาช่วยกันพาครอบครัวของน้องม่อนให้ได้กลับบ้านเกิด
ด้วยทานน้ำใจคนละเล็กน้อยจากคุณผู้ชมนะครับ

อีกหนึ่งครอบครัวไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะครับ

ขอให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีเข้ามาครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

ลูกสาวเขาก็ไปกู้เงินมาเปิดร้านให้แม่

งานก่อสร้างที่หนูทำอยู่เขาก็เลยเลิกจ้าง
หนูก็ไปหาทุกที่ที่ว่ามีงานทำหนูไปหาหมด
ตำส้มตำปลาร้าและส้มตำไทยใส่ถุง
จำนวนอย่างละสามถุงภายในเวลาสามนาที
ได้ได้ได้ได้ได้ได้